เอาแต่ว่าใครที่ยังแบบแหม่ค้างคา
สัตหีบจังหวัดชนบุรีฮะเริ่มมีขบวนแห่แล้วนะแห่ไปตามถนนในหมู่บ้านเข้าไปสู่วัดแล้วก็ส่งน้ำพระส่งน้ำผู้สูงอายุตามประเพณีแบบนี้แหละครับ
ขณะที่ด้านนอกวัดก็มีการจัดตั้งจุดสาดน้ำกัน
สนุกทีเดียวนะฮะทั้งวัยรุ่น
คนทั่วไปผู้เท่าผู้แก่เขาก็เล่นน้ำกันแหละครับ
ขี่รถจักรยานหรือเอาถังน้ำขึ้นหลังรถกระบะ
แล้วก็ตระเวนไปสาดน้ำกันเต็มถนนไปหมดเลย
ก็ทำให้การจราจรในซอยบ่อนไก่รถติดกว่าสามกิโล
ขณะที่ตำรวจโรงพักสัตหีบก็ตั้งด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ที่ปากซอยเพื่อป้องกันนักดื่มเมาแล้วขับ
แล้วก็ป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ

ตั้งแต่วงเวียนปลาโลมาไปถึงซอยสามบางแสนสายล่าง
หน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนประชาชนได้ร่วมมือกันร่วมใจกัน

ตกแต่งนะครับสวยมากเลย
เพื่อให้ทันการตัดสินการประกวดในช่วงเช้าของวันนี้

มันมีขอบมีความโค้งมนต์อะไรอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งในช่วงบ่ายของเมื่อวานนะฮะ
ก็มีการเล่นน้ำวันไหลกันแล้วนะครับที่บางแสน
รถกระบาดทยอยเข้าไปเล่นสาดน้ำกันที่หาดบางแสนอย่างต่อเนื่อง
โอ้โหรถติดออกมาตั้งแต่ชายหาดไปถึงสุขุมวิทย์นะครับ

ไปบางแสนไปถึง ถนนข้าวหลามติดยาวสิบกิโลอะครับ
แม้ตำรวจลงพักแสนศุกร์จะพยายามประชาสัมพันธ์ให้กระบะเนี่ยนะฮะ

แต่คือจริงเขาไม่อยากจะให้ลงชายหาด
แต่ว่านักท่องเที่ยวเขาก็อยากจะไปกันไง
คนมันก็อยากจะไปเล่นน้ำสาดน้ำกันริมทะเล

งานนี้ก็เลยต้องเข้มงวดกันหน่อยทั้งเรื่องของแอลกอฮอลทั้งเรื่องของห้ามพกพาอาวุธปืนนะครับ
รถก็ติดยาวหลายกิโลทีเดียวในช่วงของบางแสนนะครับ

เอาส่วนใครอยู่ที่ระยองอยากไปก็ไปครับ

มีการแห่พระพุทธศรีหิงจำลองนะครับ
พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองบ้านฉาง

อดีตพระเกจิอาจารย์ด้านเมตตามหานิยมแห่งวัดชากหมาก
ก็ไปตามถนนบ้านฉางชากหมากครับ
ให้ประชาชนสองข้างทางส่งน้ำพระ
แล้วก็มีขบวนแห่นางสงกราน

สนุกทีเดียวก็มีแตรวงเป็นคุณป้า
หางเครื่องไปลำแต่วงกองยาว

คนก็เดินก็ย้ายสายสะโพกโยกเอวกันไปก็แห่รอบอำเภอบ้านฉางเนี่ยสักประมาณสักสิบห้ากิโลได้ สนุก นี่หน้าคงหน้าขาวกันไปเต้นกันลืมร้อนไปเลย
จะเลิกสงกรานใครยังอยากเปียกใครยังไม่อิ่ม

บางแสนชนบุรีระยองยังคงมีอยู่นะครับ